มีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันเยอะเลยในโลกโซเชียล
เป็นคนที่อ้างว่าเป็นร่างทรงของพญานาค
แล้วเขาก็เลื้อยบนถนนเลยคุณภาคภูมิ

ท่าเลื้อยแลบลิ้นปลิ้นตาบนถนนคอนกรีตอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วคนก็แชร์ต่อต่อกันไปเยอะ
ช่วงนี้แชร์เยอะเลยเพราะว่าโอ้โหมาหลายร่างทรงมาก
แล้วทำท่าทำทางแบบนี้อ้างว่าเป็นแบบพญานาค

ทีนี้เนี่ยทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลดงใหญ่
ที่ในพื้นที่เนี่ยค่ะอำเภอพิมายที่โคราชเนี่ยบอกว่าหยุดเถอะหยุดแชร์ได้ไหม
มันก็เสื่อมเสียชื่อเสียงของในพื้นที่ด้วยนะ
ของหมู่บ้านของจังหวัดเขาใช่คือแบบหยุดแชร์กันได้ไหม
แล้วก็ภาพนี้มันภาพเก่าตั้งแต่สามปีก่อนนะคะ
เนี่ยเขาเขียนกระดาษใบ้หวยด้วยนะร่างทรงเนี่ย
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะก็เป็นบ้านข่อยงามหมู่สี่ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
คือบนถนนนี่เลยถนนคอนกรีตกลางหมู่บ้าน
มีรอยนูนมีรอยแยกบนถนน
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าที่มีรอยเพราะมีพญานาคดันพื้นขึ้นมา

ใช่พื้นก็เลยเป็นรอยแยกแบบนี้
แต่ณตอนนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่กองช่างขององค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่เขาซ่อมแล้วนะคะ
ใช้งานได้ปกติแล้วค่ะ
ปีที่แล้วเพิ่งมาลงคลิปใหม่ครับเพิ่งเจอวันนี้เหมือนกันครับ
มันเป็นภาพเก่าใช่ไหมครับ ครับเป็นภาพเก่าครับเป็นภาพเก่าเมื่อก่อนก็ชายุก็มาทำพิธีกันเป็นถนนชนกันแล้วมันมันเกิดการ เกิดการอะไรล่ะคล้ายๆกับว่าถนนมันดีดตัวขึ้นนะ ดีดตัวขึ้น

ก็ประมาณสักสองเมตรแค่นั้นเองครับ
เนี่ยค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลดงใหญ่

เพราะว่าภาพเก่าสามปีก่อนร่างทรงคนนี้
ไม่ใช่คนในพื้นที่อำเภอพิมายด้วย
เพราะว่าเมื่อสามปีก่อนที่เขาทำพิธี
เป็นร่างทรงแบบนี้เขาก็เรียกรายเงิน

สร้างสารบูชาพญานาคริมถนนคอนกรีตนี้

มันนานแล้วเก่าแล้วถนนก็ซ่อมแล้ว

ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านในพื้นที่เนี่ย
ไปเชื่อหรือไปทำพิธีแบบนี้อะไรอย่างนี้อันนี้มันนานแล้วนะครับ